ล่องใต้สู่เกาะยาวน้อยดินแดนสวรรค์ของเหล่านักท่องเที่ยว ชุมชนเข้มแข็งนำวิถีประมงสร้างชุมชนท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เกิดอาชีพสร้างรายได้สำเร็จได้จากความร่วมใจ ชุมชนบ้านท่าเขาจังหวัดพังงา ชุมชนประชารัฐสีชมพูสัปดาห์นี้ค่ะ